ที่ขอนแก่นเนี่ยอันนี้ก็อันตรายนะฮะโชคดีที่เขาเห็นกันแล้วก็หลบกันทันนะครับ
ใครก็ไม่รู้ครับเป็นชายหนุ่มย้อมผมสีทอง
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

นี่ฮะ โหอันตรายรถเขาต้องเบี่ยงหลบบีบแตรเขาก็ไม่ลุกขึ้นนะ
ไม่ลุกเลยฮะนั่งนิ่งเลยโอ้โหนี่ต้องเบียงหลบอย่างนี้
ตีห้านะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ตีห้านะครับทุกผู้ชมครับที่กลางถนนมิตรภาพนะครับ
ในพื้นที่บ้านหนองเบนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือรถก็ติดกันแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงเดินทางกลับช่วงสงครานด้วย
ค่ะรถเยอะอยู่แล้วด้วยแล้วไปนั่งอยู่กลางถนนอีก
ต้องมาเบี่ยงเข้าเลนขวากันนี่ฮะหนึ่งช่องจราจรต้องให้เข้าไป
เพราะเขานั่งอยู่แบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ คือถ้าคันไหนไม่เห็นเนี่ย
โอ้โหเห็นไม่ทันนี่ชนเข้าไปนี่ยุ่งอีกนะครับ ก็มีเจ้าของคลิปเนี่ย
มาโพสต์เอาไว้บอกว่านั่งวิปัสนากลางถนน
จะฝึกจิตก็ควรไปวัด ต้องการอะไรจากสังคม
หากป่วยญาติควรพาไปรักษาเพราะสิ่งที่ทำมันอันตราย
สร้างความรำคาญให้ผู้อื่นนี่แล้วถนนแถวนี้เนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ เป็นจุดถนนหน้าร้าน
ขายเครื่องเรือนนะฮะเจ้าของร้านคือคุณเฉลิมนะครับ
นี่ฮะคุณเฉลิมเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ประมาณเช้ามืดคือสักตีห้าเนี่ยเขาเตรียมเปิดร้านตามปกติ
ได้ยินเสียงผู้ชายคนนึงนะก็ออกมาดูคนนี้ก็ท่าทางแบบคล้ายเมาเลย
นี่แหละย้อมผมสีทองนั่นเลยที่นั่งอยู่กลางถนนนะคนนั้นนั่นแหละ
นะ เขามาสั่งของที่ร้านของคุณลุงเฉลิมก่อนนะ สั่งหลายอย่าง ค่ะ
แล้วถามว่าไปส่งได้ไหมลุงแกบอกโอ้โหไม่มีบริการส่ง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาสิบล้อมาใส่อ่านี่ฮะ
บอกเดี๋ยวเอาสิบล้อมาใส่ แล้วจะขอดูสินค้าด้วยแต่ตอนนั้นมันตีห้า
ลุงแกก็บอกว่าต้องรอเปิดร้านก่อนหกโมงเช้านะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินไปบ่นไป
แล้วก็ไปนั่งอยู่แบบนี้อยู่กลางถนน รถก็ติดบีบแร่ไล่ก็ไม่ไป
ลุงเฉลิมบอกลุงก็โทรบอกหนึ่งเก้าหนึ่งก็ยังไม่มีตำรวจมาโทรไปที่สพเวรุวัน
ตำรวจก็ยังไม่มา พอมาดูอีกทีนึงชาวบ้านเขาเลยมาช่วยกันอุ้มคนนี้

ไปส่งให้ผมได้ไหมพ่อได้บอกว่าพ่อไม่พ่อขายขายปล่อยพ่อไม่ได้ขาย รับไปส่ง
ครับถ้างั้นผมจะ เอารถสิบล้อมาใส่ ผมจะซื้อเอง
ผมขอดูของก่อนได้ไหมไม่ได้ต้องให้สว่างก่อน
เมื่อไรจะแกล้งเมื่อไรสว่างเขาว่างั้นนะ
เรียกว่าประมาณหกโมงก็แจ้งแล้วสว่างแล้ว
หลังจากนั้น เขาก็ไปนั่งอยู่กลางถนนเลยครับ
ไม่ลักษณะโวยวายเกินนะครับมีส่วนเมาครับมีส่วนครับ
มีส่วนครับเขาไปนั่งอยู่กลางถนนเลยครับ
พ่อคิดว่าประมาณ เกือบชั่วโมงกลางถนนเลย
รถตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพ่อ รถก็มีส่วนที่เขา เรียกว่าเขาติดขัด
แต่ช่วงนั้นรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็มีติดมีอะไรเขาก็บีบแต่ไล่อะไรประมาณนี้

ช่วงนั้นพอดีพ่อก็เลยเข้าไปในบ้านไป ต้มหุงข้าว ครับ

แต่พ่อก็เลยมองตามไปเห็น อยู่ตรงนู้นไปแล้วมีคนจูงไป
แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ครับ อ่า
นี่ก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะครับพ่อเขาบอก

อยู่ดีไปนั่งอยู่ตรงนั้นแต่มีคนพาไปแล้ว
ค่ะคาดว่าน่าจะเมาใช่ไหม